ความจริงเป็นการ มาโหวตเลือก
นายกรัฐมนตรีกันนะฮะ
แต่ว่าการอภิปรายกลับเป็นการอภิปรายในเรื่อง
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นสำคัญ

ถ้าเลือกคุณพิธาแล้วนะจะมีปัญหาเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
เกี่ยวกับปัญหาเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับ
ผมขอกลับเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกนะครับ
ในฐานะที่เคยเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อนนะครับ
ว่าความจริงแล้วเนี่ยกฎหมายดั้งเดิมนะครับ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ
ก็บรรยัติไว้ในมาตราร้อยสิบสองนะฮะ
ผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือแสดงความอาฆาตมาร้าย
พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
เมื่อปี สองสี่เก้าเก้า นะครับ
แล้วนอกจากนั้นในประมวลกฎหมายอาญาฉบับปัจจุบัน
นะฮะมาตราร้อยสิบหกนะครับ
ผู้ใดกระทำการให้ปรากฏแก่ประชาชนนะครับด้วยวาจาหนังสือวิธีอื่นใดเนี่ยนะครับ
เพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดิน
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปี
และความผิดเกี่ยวกับศาสนาผู้ใดกระทำการ
ใดแก่วัตถุ สถานอันเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชน
เป็นการเหยียดหยามศาสนาต้องลงโทษจำคุก นะตั้งแต่หนึ่งปีถึงเจ็ดปี
คือเดิมกฎหมายเขาวางไว้นะฮะว่าไม่ว่าชาติศาสนาพระกษัตริย์
ถ้าใครไปดูหมิ่นต้องระวังโทษจำคุกนะตั้งแต่หนึ่งปีถึงเจ็ดปี
ต่อมาเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้า ได้มีแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา จากมาตรา
ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นจำคุก นะครับ
ในปัจจุบันเป็นจำคุกไม่เกินตั้งแต่สามปีแต่ไม่เกินสิบห้าปี
เราแค่นี้เราก็เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยสามารถแก้ได้นะครับ
ไม่ใช่แก้ไม่ได้นะแก้ได้
แล้วคำสั่งคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ
ข้อหนึ่ง ให้ยกเลิกความในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายอาญา
และให้ใช้ข้อความดังตอนไปที่แทน
มาตรา ร้อยสิบสอง ผู้ใดดูหมิ่นประมาท อาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีและทายาท
ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปี
ข้อหนึ่งยกเลิกได้นะครับ
ข้อสองให้ยกเลิกความในมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายอาญา
ข้อสามให้ยกเลิกความในมาตราหนึ่งร้อยสิบสามมาตรา มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่มาตราหนึ่งร้อยสามสิบห้าและมาตราหนึ่งร้อยสามสิบหกแห่งประมวลกฎหมายอาญา
ข้อสี่ให้ยกเลิกความในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญา
ข้อห้าให้ยกเลิกความในมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดแห่งประมวลกฎหมายอาญา
ข้อหกให้ยกเลิกความในมาตราสองร้อยหกแห่งประมวลกฎหมายอาญา

ให้ยกเลิกความในมาตรา สามร้อยยี่สิบหก แห่งประมวลกฎหมายอาญา
ให้ยกเลิกความในมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญา
และข้อเก้าให้ยกเลิกความในมาตราสามร้อยเก้าสิบสามแห่งประมวลกฎหมายอาญา

เพื่อจะกลับเรียนท่านประธานและท่านสมาชิก
ให้ได้รับทราบว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา
สองเนี่ยเป็นเรื่องปกติ รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเรายังแก้ได้นะครับ
แล้วทำไมประมวลกฎหมายอาญาเราแก้ไม่ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมขอใช้เวลานี้ในการเสนอ ประสบการณ์ให้ท่านฟังนะครับ
ในฐานะผมเคยถูกดำเนินคดีในข้อหานี้มาก่อนนะครับ
จาก นายกอดีตนายกรัฐมนตรี
แต่ผลที่สุดอัยการก็วินิจฉัยว่าคำพูดประโยคดังกล่าวไม่มีข้อความใด
ที่แสดงให้เห็นถึงเป็นการหมินประมาทใส่ความผู้อื่น
อีกทั้งไม่เป็นการอาฆาตมาตร้ายหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์
พระราชินีรัชยาแต่พฤติการแสดงให้เห็นว่า
ผู้ต้องหาคือผมนะคิดไข้ควรที่จะทำงาน
เพื่อช่วยเหลือดูแลสถาบันเบื้องสูงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ขนาดเรานะตั้งใจที่จะทำงานให้สถาบันพระกษัตริย์นะ
ยังถูกยัดเยียดข้อหาได้ และพี่น้องประชาชน
ถ้าใช้กฎหมายนี้ต่อไปจะไม่ถูกยัดเยียดหรือครับ
เพราะฉะนั้นผมมีความเห็นว่าในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย
เป็นเรื่องปกตินะครับสามารถทำได้นะครับ